จำเหตุการณ์วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ไหมฮะ
เกิดเหตุการณ์ที่สามแยกครกใหม่ที่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เกิดเหตุการณ์ลุงวิศวะยิงเด็กวัย สิบเจ็ด ปีนักเรียนชั้นม สี่ เสียชีวิต
จึงเป็นข่าวคราวใหญ่โตที่เราเรียกข่าวนี้ว่าข่าวลุงวิศวะยิงน้องปอน
แล้วก็มีคลิปเหตุการณ์แบบนี้ เผยแพร่ออกมาตอนนั้น

คำพูดจากคนที่อยู่ในรถนะครับบอกเดี๋ยวยิงแม่งเลย
คำพูดที่ว่าพี่ยิงเหรอพี่ยิงเหรอเป็นเสียงผู้หญิง
เสียงภรรยาของลุงวิศวะหลังจากที่มีเสียงปืนดัง
แล้วเกิดความตกอกตกใจภายในรถ
ภรรยาถามพี่ยิงเหรอพี่ยิงเหรอฝ่ายชายลุงวิศวะบอก
ก็มันต่อยพี่พี่ยิงมันต่อยพี่
อาม่าร้องไห้อยู่ในรถจำได้ไหมฮะ

คือคลิปที่ออกมาจริงมันมีประมาณสัก สามสี่ คลิป

เขามีการทะเลาะกันก่อนหน้าแล้วก็ขับรถปาดกัน
จนกระทั่งมาถึงตรงนี้สามแยกครกใหม่
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มีเด็กนักเรียน
มสี่วัยสิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะครับ
ก็คือนายนวพลผึ่งผายถูกยิงเสียชีวิต
บริเวณสามแยกครกใหญ่แห่งนี้นะครับ

เมื่อวานนี้นะครับที่ห้องพิจารณาที่สองสารจังหวัดชมบุรี
สารได้อ่านคำพิพากษาในคดีอาญา

ระหว่างพนักงานอายการจังหวัดชมบุรีโจทย์
และนางสาวมณีพรผึ่งผายโจทย์ร่วม
ซึ่งนางสาวมณีพรเป็นแม่ของนายนวพล
หรือว่าปอนผึ่งผายอายุ สิบเจ็ด ปีที่เสียชีวิตนะครับ
ยื่นฟ้องนายสุเทพโภชนะสมบูรณ์อายุ ห้าสิบ ปี
วิศวกรบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นจำเลย
ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรและโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากก่อเหตุยิงนายนวพลหรือว่าปอนผึ่งผา

บุตรชายของนางสาวมณีพรถึงแก่ความตาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย
จำเลยให้การรับสาภาพในความผิดฐานพาอาวุธปืน
ส่วนความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
จำเลยให้การต่อสู้อ้างเหตุป้องกันตัว
แต่คุณผู้ชมครับฟังคำพิพากษาของศาลชั้นต้นหน่อย

โดยเฉพาะประโยคที่ว่ามีเจตนาวิวาส
และต่างฝ่ายต่างสมัครใจวิวาท

วิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานหลักฐาน
รับฟังได้ว่าจำเลยหรือว่าลุงวิศวะ
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุสมควรและโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายจริง
ส่วนปัญหาที่ว่าการกระทำของจำเลยเป็นการกระทำ
เพื่อป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นั้น
เห็นว่าเหตุคดีนี้สืบเนื่องมาจาก
พวกของผู้ตายซึ่งเป็นคนขับรถตู้
จอดรถอยู่หน้าร้านขายของฝาก
ขวางทางออกของจำเลยทำให้มีปากเสียงกัน

แต่เหตุวิวาสจบลงไปภายหลังจากพวกของผู้ตาย
ขับรถตู้และรถเก๋งออกไปโดยไม่ได้ท้าทายจำเลยอีก
จำเลยมีสติรู้จักยับยั้งชั่งใจ
จอดรถสักพักหนึ่งก่อนเพื่อให้โทษะคลายลง

เหตุคดีนี้คงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
แต่จำเลยกลับขับรถตามรถทั้งสองคันไปในทันที
ขับแซงรถตู้บีบแตรยาวใส่
และขับไปอยู่ด้านหน้าชะลอความเร็วลง
เกือบจะหยุดรถเพื่อให้ชนท้าย
ภรรยาจำเลยใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่
ถ่ายภาพรถเก๋งของผู้ตายไว้อีก
เช่นนี้ย่อมเป็นการท้าทายผู้ตายกับพวก
ให้เกิดโทษะและเข้ามาวิวาสกับจำเลย
จำเลยมีความฮึกเหิมกล้าท้าทาย
เนื่องจากจำเลยพกพาอาวุธปืน
ซึ่งบรรจุลูกกระสุนปืนไว้
ติดตัวไปด้วยและเตรียมอาวุธปืนไว้
ตั้งแต่ที่หน้าร้านขายของฝาก
พิเคราะห์แล้วเห็นว่าเป็นการบ่งชี้ถึงเจตนาของจำเลย
ว่าพร้อมที่จะสมัครใจวิวาส

เมื่อพวกของผู้ตายขับรถเก๋งมาถึงที่เกิดเหตุ

จำเลยหรือลุงวิศวะ
หักหัวรถอย่างกระทันหันในลักษณะปาดหน้าและขัดขวาง
ไม่ให้รถเก๋งของพวกผู้ตายขับต่อไปได้
แสดงให้เห็นว่าจำเลยมีเจตนาวิวาท
กับผู้ตายตลอดเส้นทาง

คุณ ต่อคำพิเคราะห์ของศาลนะครับ
ก็คือจนถึงจุดที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายก่อนจะยิงกัน
จำเลยเนี่ยยังมีเจตนาวิวาสอยู่นะคะ
จำเลยเห็นว่าผู้ตายกับพวกมากันหลายคน

แต่ยังคงพูดกับผู้ตายกับพวก
ด้วยน้ำเสียงและคำพูดในลักษณะไว้ท่าที

หรือแสดงให้เห็นว่าไม่อยากมีเรื่อง

เตรียมอาวุธปืนไว้พร้อมยิงผู้ตาย
แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไม่ขาดตอน
นับระยะเวลาตั้งแต่ต้นจนจบ ห้านาทีเศษนะคะ
ตามพฤติการเนี่ยเป็นกรณีที่ต่างฝ่ายต่างสมัครใจวิวาดกัน
จำเลยจะอ้างว่ายิงผู้ตายเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนไม่ได้
ไม่ปรากฏว่าผู้ตายกับพวกทำร้ายมารดาภรรยา

คือทั้งสามคนที่อยู่ในรถไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ดังนั้นศาลบอกว่าจึงไม่อาจอ้างได้ว่าจำเลย
ยิงผู้ตายเพื่อป้องกันสิทธิ์ของผู้อื่น
ให้พ้นพยานอันตรายที่ใกล้จะมาถึง
นี่แหละครับคำพิพากษาของสารชั้นต้นนะครับ
มีคำที่สำคัญมีประโยคที่สำคัญอย่างที่บอกไป
มีเจตนาวิวาสและต่างฝ่ายต่างสมัครใจวิวาท
ใช่ค่ะเพราะอย่างที่บอกคลิปทั้งหมดมันห้านาที
แต่ถ้าเกิดว่าคลิปมันมีการทิ้งช่วงระยะไป
แปลว่าทางจำเลยเองมีการสงบสติอารมณ์

สามารถสงบสติอารมณ์ได้
ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์การยิงกันตายนะครับ
จำเลยจึงมีความผิดฐานพกพาอาวุธปืน
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามฟ้อง
แต่เนื่องจากจำเลยไม่ได้มีจิตใจเฮี่ยมโหดเยี่ยงโจรผู้ร้าย
แต่ขาดสติยับยั้งชั่งใจในการควบคุมตน

และยอมรับกับเจ้าพนักงานตำรวจในทันทีว่าเป็นคนยิงผู้ตาย
ประกอบกับผู้ตายมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
เห็นสมควรลงโทษจำเลยในสถานเบา
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจำคุก สิบห้า ปี
ลดโทษให้หนึ่งในสามคงจำคุกสิบปี
ฐานพกพาอาวุธปืนปรับ สี่พัน บาท
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงปรับ สองพัน บาท
รวมแล้วนะครับลุงวิศวะถูกจำคุกสิบปี
และปรับ สองพัน บาท
ขณะเดียวกันนะครับศาลจังหวัดชนบุรี
พิพากษาให้อีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะ
ใช่อีกฝ่ายนึงเนี่ยนะคะก็คือฝ่ายของกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
พิพากษาให้จำคุก หนึ่ง ปี หก เดือนทั้ง
ก็นายกมลแจ่มวัยเป็นเพื่อนของน้องปอนผู้ตาย
ข้อหาก็คือต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน

และร่วมกันทำร้ายผู้อื่น
แต่ผู้ต้องหารับสารภาพแล้วก็ยังเป็นเยาวชน
ดังนั้นโทษจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือนที่ว่าเนี่ยก็เลยให้รอลงอาญาแล้วก็คุม
ส่วนคนขับรถตู้นายนิพนธ์ทองศรีก็ถูกฟ้องเหมือนกันนะคะ
ในข้อหาจอดรถลักษณะกีดขวางการจราจร
แล้วก็มีการสั่งเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท
หลังการพิพากษาของสารชั้นต้นเสร็จสิ้นนะครับ
นายสหภาพวงธรรมเจริญพ่อของน้องปอนหรือว่านายนวพลผึ่งผาย
เปิดเผยว่ารู้สึกพอใจในคำตัดสินของศาล
และอยากฝากไปถึงดวงวิญญาณของลูกชาย
ว่าคนกระทำความผิดได้รับโทษแล้ว
พร้อมกับขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวนะครับ
ทั้งทนายแล้วก็ ทุกๆคนเลยครับ
แล้วก็ความเป็นธรรมก็ยังมีอยู่ครับ
ครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับ สองปีเกือบสองปีครับที่เราต่อสู้มา ก็
ดีครับ ก็ถือว่าดีที่สุด
ครับ ถ้าตอนนี้น้องปอนได้ยินนะครับคุณ

ก็ผู้เป็นพ่อบอกทำได้แล้วทำเพื่อลูกนะครับ

และมีเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับ

นายสุเทพได้เดินทางกลับทันทีนะครับ

เพราะว่าขั้นต่อไปก็เป็นขั้นของสารอุทธรณ์นะครับ
แล้วก็สารดีกาก็ต้องดูว่าจะมีการอุทธรณ์กันต่อหรือเปล่าเนี่ยนะครับ